สวัสดีค่ะ ซินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะ
เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ปลูกแล้วรวยค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะต้องบอกช่วงนี้เป็นกระแสต้นไม้มาแรงเหลือเกินค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นนั้นต้นนี้ต้นนู้นมากมายปลูกได้บ้างไม่ได้บ้าง
บางต้นก็มีเรื่องราวลือกันว่าปลูกแล้วจะเจ้าชู้บ้าง
บางต้นบอกปลูกแล้วสามีจะมีกิ๊กบ้างเรื่องราวเหล่านี้
รอติดตามอาจจะมีเรื่องราวสาระให้ทราบกัน แต่วันนี้ค่ะ
ปลูกแล้วรวย ปลูกแล้วการเงินดี ปลูกแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
โดยเฉพาะความร่ำรวยค่ะ มี หก ชนิดค่ะ ดังต่อไปนี้นะคะ
ต้นแรกค่ะต้นกวักมรกตนะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วค่ะ
กวักแล้วจะมีเงินทองมีการงานที่ดีเข้ามาค่ะ
ส่งเสริมสิ่งดีๆเกิดขึ้น กวักมรกตนะคะ
เป็นต้นไม้ที่มีชื่อ worldwide ค่ะ สามารถไปร้านไหนในประเทศไทยก็ได้นะคะ
ไปบอกว่าอยากได้กวักมรกตแล้วดูดีๆนะคะ
ดูความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ดูฟอร์มดีๆค่ะนะคะ
ที่สำคัญปลูกบริเวณหน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ค่ะ
เพราะต้นนี้จะเป็นต้นที่เสริมเรื่องทรัพย์ กวักสิ่งดีๆมาโดยใช้คำว่ากวักมรกตค่ะ
ต้นที่สองนะคะคือต้นวาสนาค่ะต้นนี้ชื่อบอกอยู่แล้ววาสนาดีนะคะ
ใครที่วาสนาไม่มีไม่เคยมีวาสนาจะได้ฝอเห็นไหมไม่มีวาสนาจะได้เงิน
ไม่มีวาสนาจะได้โชคลาภต่างๆ ปลูกต้นวาสนามาเสริมค่ะ
จะเสริมส่งผลดีให้ทุกคนมีวาสนาที่ดี ต้นวาสนาขออนุญาตแบบนี้นะคะ
วาสนาเนี่ยจะต้องนำมาปลูกไว้หลังบ้านค่ะ เขาบอกว่าหนุนนำจากหลังบ้านจะส่งเสริมสิ่งดีๆโดยเฉพาะวาสนาค่ะ
และต้นชนิดที่สามค่ะต้นสาลิกาลิ้นทองค่ะ
บอกเปรียบเสมือนการเงินการพูดคุยเจรจาค่ะ เหมาะที่สุดสำหรับคนค้าขายนะคะ
ปลูกแล้วเจรจาดีลิ้นทองค่ะคือต้นสาลิกาลิ้นทองปลูกเถอะค่ะ
ปลูกบริเวณหน้าบ้านนะคะ มุมใดมุมหนึ่งของบ้านได้หมดเพื่อการเจรจา
ค้าขายที่ดีร่ำรวยกระตุ้นทรัพย์ค่ะ ต้นที่สี่นะคะ
เขาบอกว่าเป็นต้นที่ต้องบอกว่าเสริมความเป็นมงคลที่สุดคือต้นนางกวักค่ะ
ต้นนี้นะคะชื่อบอกแล้วค่ะ นางกวักนะคะ เป็นต้นตระกูลที่จะทำให้
ค้าขายดีทำมาค้าขึ้นการเงินดี กวักเงินกวักทองกวักทรัพย์เข้ามา
ที่บ้านเนี่ยถ้าปลูกแล้วนะคะ จะส่งเสริมดีที่ทำงานปลูกแล้วก็ส่งเสริมดีค่ะ
โดยเฉพาะคำว่าต้นนางกวักนะคะ แน่นอนหลายคนอยากจะถามว่าอาจารย์คะ
เวลาซื้อต้องไปบอกยังไงอย่างที่อาจารย์บอกแหละฮะ
ชื่อนี้เป็นชื่อที่ worldwide เป็นชื่อที่ร้านต้นไม้ทุกร้านเนี่ย
จะรู้จักกันหมดค่ะ มาสู่ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าอาจจะหายากหน่อยนะคะ
แต่ถ้าเกิดหาได้ปลูกแล้วจะดีค่ะต้นคว่ำตายหงายเป็น
ฟังแล้วดูน่ากลัวไหมคะ ย้อนกลับไปสมัยก่อนค่ะ
ที่เราเรียนหนังสือต้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้นำใบมานะคะ
แล้วก็มาไว้ในหนังสือหรือว่าในไว้ในสมุดค่ะ
วางปั๊บนานเข้ารากเนี่ยจะออกมานะคะ
นี่คือต้นคว่ำตายหงายเป็นต้นเนี่ยเป็นต้นที่ปลูกเสริมแล้ว
จะทำให้เราการเงินไม่ตายค่ะมีการเงินฟื้นตลอดเวลา
มีสิ่งดีๆตลอดเวลาที่สำคัญไม่สะดุดเรื่องการเงินนั่นเอง
นำมาปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งเหมือนกัน
ถือว่าดีมากๆค่ะ ส่วนต้นที่หกต้องบอกเป็นต้นที่พลังงานดี ดีค่ะ
เป็นต้นที่ฮอตฮิตอยู่ณปัจจุบันนะคะ
ปัจจุบันนี้หลายคนบอกว่าอาจารย์ขาต้นนี้หายากมาก
ซื้อยากมากเมื่อก่อนนะยังหาได้อยู่เลย
เป็นเพราะอาจารย์นั่นแหละทำให้ต้นเนี่ยหายากและขาดตลาด
คือต้นส้มและต้นชวนชมค่ะ เขาเชื่อกันว่าต้นส้มปลูกแล้วจะมีอะไรมาแบบฟลุกฟลุก
โดยเฉพาะการเงินนะคะ ชวนชมค่ะ ชวนกันเข้ามา ชวนเงินกันเข้ามา
ชวนงานกันเข้ามา เมื่อปลูกสองต้นนี้คู่กันวางไว้หน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งนะคะ
จะส่งเสริมให้เงินเนี่ยเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ลองดูหานะคะ ต้นที่อาจารย์บอกมาต้นส้มและชวนชมหามาให้ได้คู่กันเท่านั้น
เลิศนะคะ ยิ่งมีผลิดอกออกผลดีส่งเสริมสิ่งดีๆค่ะนะคะ
แน่นอนต้นไม้ทั้งหกชนิดที่อาจารย์ได้เกริ่นมานี้ค่ะวิธีการมองฟอร์มดูฟอร์มดีๆนะคะ
คำว่าฟอร์มแปลว่าดูฟอร์มของต้นไม้องค์ประกอบต่างๆ ดูให้เกิดความสมบูรณ์
และอาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากถามร้านด้วยค่ะเวลาไปถามร้านว่าเอ่อ
จะต้องเลี้ยงดูยังไงดูแลยังไงนะคะ เมื่อเราดูแลเขาสมบูรณ์
เงินก็จะไหลเข้ามาไม่มีวันหยุดค่ะ อาจารย์ขอสรุปค่ะ
มีต้นไม้ที่กระตุ้นทรัพย์หกชนิดค่ะมีต้นกวักมรกตนะคะ
ต้นวาสนาค่ะ ต้นสาลิกาลิ้นทองค่ะ ต้นนางกวักค่ะ
ต้นคว่ำตายหงายเป็นค่ะ ต้นส้มและชวนชมค่ะ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์เป็นหนึ่ง
ยังมาไขข้อข้องใจกันต่อ เรื่องของต้นไม้ที่เชื่อกันว่าห้ามปลูกในบ้าน
เรื่องไหนจริงไม่จริง ไปฟังกันค่ะ มาถึงต้นที่หลายคนกังวลใจค่ะ
เพราะโบราณมีคำถามอาจารย์เยอะมากนะคะอาจารย์ขา
ต้นเข็มเขาบอกปลูกแล้วทิ่มแทง ต้นเฟื่องฟ้าปลูกแล้วสามีเนี่ยจะมีกิ๊กนะคะ
หรือต้นชวนชมค่ะเขาบอกปลูกแล้วคนในบ้านจะคันนะ
ดังนั้นต้องบอกต้นไม้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยในยุคปัจจุบันค่ะ
ในความหมายนั้นๆไม่ได้เป็นความจริงนะคะเราสามารถปลูกต้นเฟื่องฟ้าได้
ไม่เกี่ยวกับคนค่ะคนนะคะเป็นนิสัยส่วนตัวที่จะเจ้าชู้
แต่ต้นไม้ไม่ได้มีผลอะไรสามารถปลูกได้นะคะ
ส่วนต้นเข็มหาไม่ได้ทิ่มแทงอย่างนั้นมีชื่อเพียงแค่ว่าเข็ม
เราแค่กลัวไปเท่านั้นเองค่ะดังนั้นทุกอย่างที่อาจารย์บอกมานะคะ
สามารถปลูกได้ แต่ต้นที่ห้ามซื้อกลับเข้ามาในบ้าน
หรือห้ามปลูกนั่นเองนะคะข้อแรกเป็นต้นไม้ที่ชำรุดทรุดโทรม
เป็นต้นไม้ที่มีเชื้อรา ต้นไม้ที่มีความแบบเหี่ยวแห้ง
กำลังจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ห้ามนำเข้ามาปลูกค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าไม่เป็นมงคลค่ะ
ศาสตราจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ